และจากการเสียชีวิตของจ่าเอกสมานกุนันนะครับ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
ขณะที่เมื่อวานได้มีการเคลื่อนศพ
สู่สนามบินนานาชาติแม่ฟ้าหลวง
แล้วก็เคลื่อนศพสู่สนามบินอุตภัวร์
จนกระทั่งไปถึงที่ชาปณะสถาน
วัดสัตหีบจังหวัดชนบุรีอย่างสมเกียจนะครับ
โดยเมื่อวานนี้นะครับการเคลื่อนศพมาถึงชาปณสถาน
ก็มีพลเรือโทรัศดางธีรเนศรองผู้บัญชาการ
กองเรือยุทธการกองทัพเรือผู้แทนกองทัพเรือ

แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
แล้วก็นางวลีพรกุนันภรรยาของจ่าเอกสมานกุนัน
รวมถึงญาติของจ่าเอกสมาน

แล้วก็มีการเคลื่อนมาประกอบพิธีรดน้ำศพ
ณวัดสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับบรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้านะครับ
ก่อนที่พลอากาศโทพักดีแสงชูโต
ราชเลขานุการในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิลาลงกรบดินทระเทพยวรางกูล
เป็นตัวแทนส่วนพระองค์นำพวงมาลา
พร้อมด้วยน้ำหลวงพระราชทานอาบศพ
มาทำพิธีรดน้ำจ่าเอกสมานกุนัน
จากนั้นนะครับนางวลีพรภรรยาและครอบครัวจ่าเอกสมาน
ก็ได้ร่วมกันรดน้ำศพเป็นครั้งสุดท้าย
ซึ่งพลอากาศโทพักดีได้พูดคุย
ให้กำลังใจกับนางวลีพร
และผู้แทนพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ

โดยนางวลีพรกุนำภรรยาของจ่าเอกสมาน
เปิดเผยนะครับว่าสามีได้มาบอกว่าจะอาสาไปช่วยค้นหา สิบสาม ชีวิตที่ติดถ้ำหลวง โดยเดินทางเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ทุกวันเมื่อสามีปฏิบัติภารกิจเสร็จก็จะติดต่อกลับมาว่า
ทำอะไรบ้างก็จะมาพูดคุยกับตัวภรรยานะครับ
ทั้งเรื่องของภารกิจในการดำน้ำลำเลียงถังอากาศ

กระทั่งก่อนวันที่สามีจะเดินทางกลับจากถ้ำหลวง
สามีผู้ว่าจะขอเข้าไปนอนกับทั้ง สิบสาม ชีวิตในถ้ำหลวงให้ได้
ตอนนั้นตัวภรรยาเองก็บอกไม่ได้คิดอะไรนะครับ
กระทั่งมาถึงวันเกิดเหตุก็ไม่สามารถติดต่อกับสามีได้
เพิ่งจะมาทราบข่าวตอนเช้าว่าสามีนั้นเสียชีวิตแล้ว
โดยก่อนเดินทางไปทำภารกิจนั้นสามียังไม่ได้พักผ่อน
บอกว่าจะให้ดูแลสุขภาพมาก

จากสามีออกมาจากหน่วยทำลายใต้น้ำหรือว่าหน่วยซิลมาได้หลายปีแล้วนะครับ
ทำให้สภาพร่างกายมันอาจจะไม่เหมือนก่อน
อันนี้ก็เป็นความเป็นห่วงกับสามีแล้วก็ได้เตือนสามีไปด้วยนะครับ
ตัวภรรยาเองบอกว่ายอมรับว่าเสียใจ
แต่ก็ภูมิใจกับสิ่งที่สามีได้ทำไปครับ
แล้วก็ขอ
ไม่ให้ คือไม่ให้ดำน้ำเพราะว่า

เสียใจมากด้วยเพราะสามี

ภูมิใจไหมภูมิใจค่ะ ภูมิใจภูมิใจที่
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีเมื่อคืนนี้นะครับ
แล้วก็เข้าสู่วันนี้คือเวลาเก้านาฬิกาเนี่ย
ศพของจ่าเอกสมานกุนันจะถูกเคลื่อนออกจากชาปณสถานวัดสัตหีบ
ไปที่กองการบินทหารเรือสนามบินอุตภัวนะครับ
เพื่อที่จะนำไปประกอบพิธีสวดพระอภิษฐรรมที่วัดบ้านหนองคู
ตำบลเมืองหงษ์อำเภอจตุรพักษ์พิมารจังหวัดร้อยเอ็ด
ซึ่งเป็นบ้านเกิดนะครับเป็นเวลา หก วัน
แล้วก็จะเป็นสถานที่ที่พ่อแม่แล้วก็ญาติของจ่าเอกสมานนั้นได้ร่วมในพิธีครั้งนี้นะครับ